ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชมฟังให้จบนะคะเพราะมันมีสองเรื่องซ้อนกันอยู่
มุมหนึ่งเนี่ยเป็นคลิปอุบัติเหตุอยากจะเตือนใจเตือนภัยแต่มุมหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อ
เห็นบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็โดนแบบนี้แต่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
นั่นไง เห็นไหมฮะวงกลมสีแดงดูอีกครั้งนะคะ อุ้ย มายังไงอะ คือข้ามอย่างนี้มาเบรกไม่ทันแน่
แล้วกลายเป็นว่าชนเขาอย่างจังเลยนะคะ คนที่โดยสารมากับมาสด้าสองเนี่ยคือที่ข้ามเลนมาเนี่ยนะคะ

นะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้บนถนนสายรังสิตนครนายกตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์
จังหวัดนครนายกค่ะ คนขับและผู้โดยสารรถเก๋งมัสด้าที่ข้ามเกาะกลางมาเนี่ย
ถูกอัดก๊อปปี้อยู่ในรถบาดเจ็บสาหัสแบบนี้ค่ะต้องย้อมสีแบบนี้นะคะเพราะว่าน่ากลัวค่ะ
สอบถามนายเฉลิมรัตน์เสรีพันธ์อายุ สามสิบแปด ปี เอามุมของอุบัติเหตุก่อนนะ คุณเฉลิมรัตน์บอกว่าผมเนี่ยขับรถเก๋ง ครับครับ
จู่ก็ข้ามเกาะกลางมาข้ามเกาะกลางแบบนี้มาคุณรู้ไหมเขาข้ามมาได้ยัง
เหินข้ามเกาะกลางมาชนรถของเขานะคะ
ทำให้ภรรยาและป้าของคุณเฉลิมรัฐได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนตัวเขาและลูกชายวัยสามขวบปลอดภัย
อันนี้เริ่มมีเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ครับ
คุณเฉลิมรัฐบอกว่าเชื่อว่าที่ตัวเองปลอดภัยเป็นเพราะเขาห้อยเหรียญ
เจ้าพ่อพญาแลปีหนึ่งสองเนี่ยเนี่ยโชว์ให้นักข่าวดูแบบนี้นะคะ
เชื่อว่าด้วยบารมีของเจ้าพ่อพญาแลช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง
ทำให้เขาแคล้วคลาดแบบนี้ค่ะ ความเชื่อ มุมที่สองมาแล้วค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อที่กลายเป็นเรื่องดีไปนะคะ ครับ
คือชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าก็เคยนะมีผู้หญิงอำเภอบ้านนาของนครนายกนั่นแหละ
ก่อนหน้านี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาทับตัวเงินตัวทอง
แล้วไปเอาหมายเลขทะเบียนของมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอ้าวยังไม่ทันขัดคำเลยคุณผู้ชม
ถามมาในเฟซบุ๊คไลฟ์เลยนะคะว่าคุณปุ้ยคุณโรสลินนั่นน่ะ
ทะเบียนคันที่ไปประสบเหตุทั้งสองคันนั่นแหละค่ะ
หน้าจอเลยคุณผู้ชมนะคะหมายเลขทะเบียนของมัสด้าค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้อยากให้อุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วเอาหมายเลขป้ายทะเบียนไปซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่อะไรนะ